แต่มาคู่นี้กันบ้างดีกว่าเป็นคนในวงการทั้งคู่เลย
คุณผู้ชมค่ะหวานไม่บรรยะบัญญังเลยคู่นี้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ให้
สถานภาพอะไรกันที่ชัดเจนก็ตามนะคะคุณผู้ชม
คือตั้งแต่เขาเปิดตัวเป็นคนพิเศษของกันและกัน
คู่ของจียอนและฮันเดอะสตาร์เนี่ยเรียกได้ว่าหวานถี่ไม่เกรงใจคนโสดกันบ้างเลย
ล่าสุดค่ะวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มฮั่นที่ผ่านมา
จียอนก็ทำเซอร์ไพรส์หอบเค้กพร้อมกับมอบรองเท้าคู่โปรดให้กับหนุ่มฮั่น
ซึ่งก็ทำเอาถึงกับน้ำตาซึมกันเลยทีเดียวนะคะ

และเมื่อถามถึงความรู้สึกสาวจียอนก็ออกตัวว่าไม่เคยทำให้ใครแบบนี้เลยนะจ๊ะ
ส่วนข้อความที่เขียนบนการ์ดว่าที่รักเป็นภาษาเกาหลี
เจ้าตัวก็ยอมรับนะคะว่าไม่คิดว่าฝ่ายชายเนี่ยจะโพสต์ออกสื่อ
พอถามปุ๊บจียอนก็บอกว่าตามนั้นเลยค่ะ
ค่ะคุณ
ชุลมุนมากเลยหนูไม่เคยทำแบบนี้เลยอะ

แล้วหนูพูดได้ไหมเนี่ย

น้ำตะโกนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบดีใจ
รอบนี้ก็คือแบบเตรียมของด้วยตัวเอง
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบทำทำแบบจัดการแบบให้ให้ให้เขาแบบรู้สึกรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยโอ้ก็เลย
นอกจากเค้กการ์ดแล้วก็ให้ให้รองเท้าอะค่ะ
ตอนแรกก็คือให้ให้แค่ให้แค่ให้เขาดูแต่หนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะลงรูป
ก็เลยตกใจนิดนึง

ทุกคนก็จะรู้คำนั้นด้วยอะค่ะ
เดี๋ยวนี้ภาษาแบบเกาหลีแบบไปถึงแบบทั่วประเทศแล้วอะไร
ก็เลยเฮ้ยหนูต้องระวังมากขึ้น
ตามนั้นเลยนะคะเขาเรียกกันว่าที่โรงที่รักกันแล้ว
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปตามสืบตามค้นตามอะไรอีกแล้วนะคะ
สถานภาพเป็นที่ชัดเจนกันแล้วว่าทั้งคู่เนี่ย
คบหาดูใจกันอยู่ไม่ต้องพูดอะไรมาก
ลงภาษาอะไรฉันก็รู้หมดแล้วนะจ๊ะ